แต่ดิฉันจะพาไปดูชาวบ้านที่เพชรชบูรณ์

แล้วจู่ๆมีงูเขียวมาร่วมในพิธีด้วย
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะเจองูไม่ยอมจับ

เอ้าก็นี่มันเป็นงูเขียว

เฮ้ยน้องใบตองมันอะไรอะ

งั้นเล่าให้ฟังชาวบ้านที่ห้วยปูน

เขากำลังทำพิธีบวงสวงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
น่าจะเป็นการบวงสวงเกี่ยวกับองค์พญานาค
แล้วจู่งูเขียวตัวนี้

สายไปสายมาโยกซ้ายโยกขวา

ดูท่าทางเห็นไหมเห็นไหม
จริงเหมือนเวลาเขาไปรำถวายพญานาค เขาจะโยกแบบ ค่ะ
นะมันก็เป็นไปได้ ก็ดูเหมือน
พอเห็นแบบนี้ชาวบ้านทำยังไง
ก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้ดู

แล้วคลิปนี้ก็เลยมีคนโพสต์ลงในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า
คือด้านชาวเน็ตเขาก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ว่า
งูเขียวตัวนี้ท่าทางแปลกนะเหมือนรำอยู่
บางคนก็บอกว่าเหมือนเห็นเป็นเงาแบบสองหัวเลยค่ะ
แปลกมากเลยเวลาดูเนี่ยมีหัวเดียว
แต่ทำไมตอนถ่ายแล้วเหมือนมีสองหัว
บางคนก็สาธุเด้อปูดูสิมีเงาสองหัวจริงนะ
คุณดูคุณดูเห็นไหมเหมือนมีเงาสองหัวไหม
แต่ดูแล้วมีหัวเดียว
หรือมันจะเป็นแสงไฟหลายมุมหรือยังไงไม่เข้าใจ
ส่วนชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เอาเป็นว่าตีความหมายไปต่างนานาแล้วกัน
บางคนบอกก็ขดเหมือนเลขไทยนะ
บางคนบอกเฮ้ยฉันว่าคนมันเลขอาราบิก
บางคนบอกว่า คุณมีทั้งเลขไทยเลขอาราบิก คุณคิดว่าเลขไทยหรือเลขอาราบิก
ผมไม่คิดอะไรทั้งนั้นแหละผมคิดแค่ว่ามันมันเป็นงู
ท่าทางขดของงูเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างอะไรอย่างนี้
ก็นี่ก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคุณผู้ชม

เอามาให้ดูกันแล้วกันเป็นแบบประสบการณ์เล็กน้อยนะคะ
เออเห็นงูเขียวแบบนี้น่าดูอยู่